จากเรื่องของกระทิงมาที่เรื่องของไข่ไก่
แล้วก็จะไปตอกเอาไปทำกับข้าวตอกใส่ชามเนอะ
มันปรากฏว่ามันกลายเป็นสีแดงเลือดมีเลือดปนมา
เขาก็ถามว่าเฮ้ยนี่มันเป็นไข่คุณสัยหรือเปล่า
ที่เวลาเรานำเสนอข่าวเรื่องคุณสายมนต์ดำใช่ไหม
มันจะมีเลือดแล้วมีตะปูเส้นผมต่าง
เขาก็เฮ้ยมันกินได้หรือเปล่าทำไมมันเป็นสีแดงแบบนี้
แล้วก็เอาไปโพสต์ลงเขาบอกว่าเออมันก็แปลก
มันเป็นไข่คุณสัยหรือเปล่านะก็ไม่กล้ากิน
ทีนี้เจ้าของภาพเนี่ยถามไปยังเพจ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ว่าเอ๊ะต่อไข่มาแบบนี้เป็นเลือดแบบนี้
มันกินได้ไหมมันคืออะไรเป็นไข่คุณสัยมนต์ดำหรือเปล่า
ต่อมาเขามีผู้รู้เขาก็ไปคอมเมนต์ให้
บอกว่าสาเหตุที่มันเป็นสีเลือดนี้
มันมาจากการที่เส้นเลือดที่มันหล่อเลี้ยงผิวไข่แดงอยู่

เลือดมันก็เลยซึมออกมานะฮะในไข่
หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันเกิดจากที่มีเลือดออกจากรังไข่
หรือว่าท่อนำไข่ระหว่างที่แม่ไก่มันกำลังสร้างให้เป็นลูกไก่
มันเกิดจากการปฏิสนทิอะไรขึ้นมาแบบนี้แหละนะฮะ
ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคุณผู้ชมกินได้นะฮะ
แล้วเลือดที่เห็นอยู่มันไม่ได้ส่งผลเสียกับร่างกายของเรา
คือคุณก็เขาเรียกว่าอะไรเอาซ่อมตีให้มันแตกใช่ไหม

แล้วก็ทอดกินได้ปกติไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดเชื้อแต่อย่างใด
แล้วก็สารอาหารยังครบถ้วนแต่ดูให้ดีว่าเป็นไข่ที่คุณซื้อมาเองหรือเปล่า
อย่าไปกินไข่ที่คุณไปเก็บได้จากการทำพิธีต่างอันนั้นก็อย่าไปกินแล้วกัน

อันนี้ก็ยืนยันว่าก็ทานได้นะครับ
เพราะว่ามีคนเขาบอกด้วยแบบเคยดูในรายการเกาหลีเนี่ยสีแดงคือเลือดไก่
พอไก่มันเกิดเป็นความเครียดเนี่ยเขาก็เวลาไข่ออกมาก็จะมีสีเลือด